หาทุกวิถีทางป้องกันตัวเองค่ะ คุณผู้ชมคะอุบัติเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคารพกฎจราจรนี่ก็เฉกเช่นเดียวกันค่ะมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสองคันแรกผ่านได้คันที่สองเฉียดคันที่สามโครมกลายเป็นคลิปนี้ให้เราได้ดูค่ะ ฮะ
โอ้
แล้วคุณเห็นไหมเอาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะคันแรกผ่านได้ คันที่สองเกือบคัน

รอดค่ะหวุดหวิดนะคะใช้คำว่าหวุดหวิดค่ะแล้วมอเตอร์ไซค์พี่เป็นอะไรบ้างไหมเนี่ยฮะ
เออนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพะหนโยธินขาออก
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
แล้วบริเวณนี้คุณขา ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ร้องเรียนไปหลายต่อหลายครั้งแล้วว่ามีมอเตอร์ไซค์ชอบขี่ย้อนสอน
ตำรวจก็ช่วยได้บ้างไม่ช่วยได้บ้างเขาก็มีภารกิจเยอะนะ
ครับ วันที่ตำรวจไปตั้งด่านทุกอย่างเรียบร้อย
ไม่มีใครขี่ย้อนสอนแต่น้ำลดต่อผุดค่ะ
พอตำรวจเก็บด่านไปเท่านั้นแหละค่ะยกเลิกตั้งด่านย้อนสอนทันที
ตำรวจบอกว่าคือถ้าคลั้นว่าจะให้ผมมาตั้งทุกวันเนี่ย
ผมก็ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลย
จิตสำนึกท่านต้องมีด้วยตัวท่านเองมิฉะนั้นแล้ว
นอกจากท่านเองแหละจะเดือดร้อนท่านขี่ย้อนสอนแบบนี้
คนอื่นเขาก็เดือดร้อน คือตรงเนี้ยเส้นทางเนี้ยเป็นเส้นทางที่รถสวนทุกวัน
เลนซ้ายสุดของตรงนี้แทบจะเป็นเลนสวนของจักรยานยนต์ไปแล้ว
เพราะมันไกลมากในการจะไปกลับรถมุ่งหน้าข้างหน้าคือแยกบางขัน
ถ้าเกิดจะย้อนกลับไปยูเทิร์นต้องไปยูเทิร์นอีกจุดหนึ่ง
เด็กมหาวิทยาลัยไม่ยอมไปยูเทิร์นใช้การย้อนสอนเป็นประจำทุกวัน
คุณผู้ชมตรงนี้ เสียเวลาไปยูเทิร์นหน่อยไม่งั้นแล้วชีวิตท่านอาจจะไม่ได้ยูเทิร์นมาขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
วันนี้ขับไปต้องระวังเขานะว่าเขาจะมาชนเราหรือเปล่า